คุณผู้ชมอยากให้ดูคลิปคลิปนี้นะคะ
คือมีผู้ชายคนนึงเขาเป็นเจ้าของบริษัทขายมือถือ
ชื่อบริษัทก็คือนักเลงมือถือจำกัด
นักเลงมือถือจำกัด เขาบอกว่ามีคนไปสวมรอยเอารูป เขาเอาโปรไฟล์เขา โอ้โห สวมรอยฮะ
ไปโพสต์ขายมือถือแล้วก็ติดต่อลูกค้าเขา
ขายถูกกว่าลูกค้าก็หลงเชื่อแต่กลายเป็นว่ามีปัญหา
ลูกค้าก็โทรไปด่าขอเงินคืนเขาก็สืบ
จะเอายังไงจะให้แจ้งความดำเนินคดี
หรือจะยอมให้ทำโทษด้วยการเตะก้านคอ
คนร้ายบอกว่าขอเป็นเตะก้านคอก็แล้วกัน เลือกเตะก้านคอ

โอ้โหเซเลยทีนึงแบบล่วงกระเด็นลุกไม่ขึ้นเลย

เขาเลือกว่าเขายอมโดนเตะก้านคออย่าแจ้งความนะ

แล้วก็มีข้อความว่าคุยดีแล้วเตือนดีก็แล้ว
ไม่ฟังกันเลยต้องคุยกับเท้าแต่เป็นคำหยาบหน่อยนะคะ
ต้องคุยกับเท้า โจรปลอมเฟสโกงชาวบ้านอย่างนี้ค่ะ
นักข่าวก็เลยติดต่อเจ้าของคลิปนะคะเพื่อสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
ร้านโทรศัพท์มือถือนี้อยู่ในซอยรังสิตนครนายก สามสิบสี่ทับหนึ่งค่ะ
ที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ นายพร้อมพันธ์คำพงอายุสามสิบสี่
เป็นเจ้าของบริษัทนักเลงมือถือจำกัด
บอกว่าก็ผมโดนสวมรอยอะคนร้ายมาปลอมเฟซบุ๊ก
เอาชื่อผมไป เอารูปผมไปแล้วก็ไปขายมือถือขายถูกกว่าท้องตลาดมาก
ทักสมาชิกลูกค้าของผม ลูกค้าก็สนใจซื้อ
แต่กลายเป็นว่าไปมีปัญหากับลูกค้าลูกค้าเลยโทรกลับมาที่ผม
มาด่ามาว่ามาทวงเงินคืน ทีนี้เขาก็เลยสืบหา ครับ
ว่าใครไปปลอมเฟซบุ๊คเขาสืบจนเจอ สืบจนเจอก็โทรหาเลยบอกมา
เคลียร์กันมาคุยกันที่ร้าน พอคนร้ายมาถึงร้าน
ก็บอกคนร้ายว่าจะเอายังไงให้เลือกสองข้อ ข้อหนึ่ง ครับ
ดำเนินคดีตามกฎหมาย ข้อสอง
ให้ทำโทษโดยการเตะ คนร้ายเลือกข้อเสนอข้อที่สอง
ให้ทำโทษ โดนเตะไปเลยแบบเนี้ยก็คนร้ายเขาไม่อยากถูกดำเนินคดี
เขายอมโดนเตะ ก็เลยเตะคนร้ายไปตามคลิป ครับ
เขาบอกว่าอ้าวผมผิดเหรอก็มันเป็นข้อตกลงที่ผมกับคนร้ายตกลงกัน
เข้าใจแหละว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องมันเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
แต่ก็คนร้ายเขาเลือกแบบนี้ก็หวังแค่ว่าคนร้ายจะไม่ทำอีก
อยากให้คนร้ายที่แบบไปหลอกลวงแบบนี้หยุดพฤติกรรมซะ
ทีนี้ค่ะ คือถ้าไม่ยอมแล้วแบบจริงแล้วเนี่ย
มันอาจจะโดนมากกว่านี้ด้วยซ้ำ ครับ
ก็ได้มีการพูดคุยกันนะครับพูดคุยกันก่อนนะพูดคุยกันก่อน
มีการตกลงกันประมาณว่าคุณจะหยุดได้ไหมนั่นนู่นนี่
แล้วก็มีทางเลือกให้เขาคุยพูดคุยตกลงกันนะครับ
ผมมีให้สองทางเลือกทางเลือกที่หนึ่ง ผมจะพาคุณไปที่สถานีตำรวจ
เพื่อไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ กับทางเลือกที่สอง
ผมจะลงโทษคุณ ผมให้คุณเลือก คำว่าลงโทษในที่นี้นะครับ
ไม่ได้เจาะจงที่ว่าผมจะต้องเตะเขา ตรงนั้นต้องบอกก่อนเลยครับว่า
ไม่มีการคิดหรือว่า ไตร่ตรองล่วงหน้าไว้เลย คือทำอะไรให้มันจบตรงนั้นให้สั้นที่สุด
ส่วนตัวทางเขานะครับก็เอ่ยปากว่าขอ นะครับขอเลือกที่จะให้ทำโทษ
เพื่อที่จะไม่ให้ดำเนินคดี ทางกฎหมายเพราะว่า ลูกกับเมียด้วยครับที่บ้าน
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมาก เลยอะบอกว่าไม่ได้จะเข้าข้างคนร้ายนะใช่ฮะ
แต่คุณเลือกจะทำร้ายเขาทำโทษเขาแล้วคุณเตะก้านคอเขาแรงแบบนี้
ถ้าเขาตายขึ้นมาจะทำยังไงอะ แล้วถ้าเขา สมมุติเขาไม่ตายเลยเนี่ย
ก็ไปสาหัสอยู่บ้านแล้วตายขึ้นมาทำยังไงใช่ไหม
ก็น่าจะให้แจ้งความดำเนินคดีไป ตามขั้นตอนของกฎหมายจะดีกว่าไหมอะ
หรือต่อให้เขาเลือกว่าเอาเตะก็ได้คือคงไม่มีใครอยากติดคุกหรือว่าถูกแจ้งความ

ใช่ไหมอ๋อแล้วเมื่อกี้เขาก็บอกว่าคือแบบคือ
จังหวะมันพาไปอะไม่ได้ไม่ได้แบบตกลงกันก่อน

ก็เลยบอกว่าก็ฝากหน่อยก็แล้วกัน
สำหรับการขายของออนไลน์อะไรแบบนี้นะ
แล้วก็ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะ
ก็ฝากดูหน่อยมันก็จะมีมิจฉาชีพลักษณะประมาณนี้
ปลอมเฟซบุ๊คขึ้นมาไปหลอกขายคนนั้นอย่างนั้นอย่างนี้

แล้วเขาก็เสียลูกค้าลูกค้าหลงเชื่อ

ว่าไปใช้วิธีสารเตี้ยแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหม

คนที่เขาถูกคุณลงโทษแบบนี้แล้วสุดท้าย

ยังไงซะการใช้กฎหมายจัดการเนี่ย

เอาไปทำต่อดีกว่าอย่างนี้ใช่ไหม

ลงโทษเขาซะเองอะไรแบบนี้เนาะ